ท่านผู้ชมครับที่สุโขทัยนะครับตำรวจก็ยังคงไล่ติดตามตัวอยู่นะครับ
สำหรับผู้ชายที่ก่อเหตุยิงภรรยาจนเสียชีวิต นะนายคนนี้นะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ นายสุพศสิทธิพรอายุสามสิบเก้าปี ยิงภรรยาเสียชีวิต
ตอนที่เขากำลังนอนหลับอยู่นะครับปลุกเขาขึ้นมาให้ทำกับข้าวกินให้หน่อยกลางดึก
ตอนนั้นเมาแล้วนะครับเมากลับบ้านมานะครับทีนี้พอมีปากเสียงกัน
ภรรยาบอกว่าโอ้โหไม่ไหวอะ ง่วงแล้วดึกแล้วนะครับ
ใช้ปืนลูกซองยิงเขาตายเลยนะครับตอนนี้กำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะครับ
ภรรยานี่อายุสามสิบสองนะฮะที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักในตำบลบ้านน้ำผู้
อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก
คืนวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมชุดสืบสวนทั้งสพคีรีมาศ
แล้วก็สพสุโขทัยตำรวจภูทรภาคหกด้วย
กำลังติดตามตัวอยู่นะครับนายคนนี้นะครับเผื่อใครพบเห็นนะฮะ
นายสุพศสิทธิพรอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ไปตามที่บ้านเกิดในอำเภอพรานกระต่ายที่กำแพงเพชร
ก็ยังไร้วี่แววนะครับ คืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ที่เสียชีวิตเขานอนอยู่ที่บ้านนอนอยู่ในมุ้ง
กับลูกชายคนเล็กอายุสิบสามปี
แล้วก็มีลูกสาวคนโตอายุสิบห้าปีที่เขาไปนอนค้าง
บ้านยายแต่บ้านห่างกันแค่สองร้อยเมตร
ตอนที่สองแม่ลูกนอนหลับไปแล้วนายสุพศสามีดื่มเหล้า
เมากลับมาบ้านมาถึงบ้านเนี่ยปลุกภรรยา
บอกให้ไปทำกับข้าวให้กินหน่อย แต่ภรรยาบอกโอ้โหไม่ไหว ค่ะ
มันดึกแล้วไม่ไหวนะครับจะนอนแล้ว ก็เลย
กลายเป็นมีปากเสียงกัน นายสุพธนี่โมโหนะฮะ
คว้าปืนลูกซองยาวมายิงใส่ภรรยาหนึ่งนัด
แล้วก็หลบหนีไป ยิงดื้อแบบนี้เลย อืม ใช่ค่ะ
ลูกชายที่นอนอยู่กับแม่เนี่ยได้ยินเสียงปืนก็ตกใจ
ตื่นขึ้นมาเห็นแม่ถูกยิงไปแล้วนะครับ
แม่บอกว่า ตอนนั้นก็ยังไม่เสียชีวิตนะก็กลั้นใจ
บอกลูกบอกไปบอกญาติหน่อยให้มาช่วยแม่ไปหาหมอหน่อย
แต่ว่าไม่ทันนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่ากระสุนที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ย
เข้าใต้ราวนมด้านขวานะครับอาการสาหัส แม้จะไปโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตนะฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับเรื่องไม่เป็นเรื่องเลย
ต้องมาเสียชีวิตเพราะแบบนี้นะฮะวันนี้
ญาติญาติตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัด ที่วัดน้ำผู้นะฮะเป็นวันที่สองแล้วนะครับ
ในการสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับ
วัดน้ำผู้นี่เป็นวัดประจำหมู่บ้าน
แม่บอกว่าปกตินิสัยใจคอของลูกเขยที่ก่อเหตุเนี่ย
คือกับคนอื่นเนี่ยเขาพูดจาดีนะ อันนี้แม่บอก
แต่กับเมียตัวเองนี่โอ้โห ทะเลาะทุกวันใช้ถ้อยคำหยาบคาย
เวลาแม่ไปห้ามปรามลูกเขยก็ไม่ฟังนะครับ แม่เนี่ยเคยเห็นว่าทะเลาะกัน
แล้วก็ลงไม้ลงมือทำร้ายลูกสาวแม่หลายครั้งนะครับ ตอนนี้แม่บอกว่าทำใจไม่ได้นะครับ

ถ้าลูกเขยมอบตัวแล้วจะมาขอเข้ามาศพลูกสาวเนี่ย
แม่บอกว่าไม่ยอมฮะทำใจไม่ได้ครับ

หลังเลิกงานอะไรแบบนี้

เขามีเพื่อนมีไข้หัวเฮฮาเขาก็กิน
ก่อนหน้านี้เขามีปัญหาทะเลาะกันบ่อยไหม กับลูกเขย เราพอจะทราบไหม
ฉันอยู่นี่ฉันไม่ค่อยสนใจอะไรสักอย่าง
จะบอกว่าให้เขาหาเจอไวให้จับไว

บอกว่าอยากให้คนก่อเหตุก็คือลูกเขยเนี่ยมามอบตัว
เพื่อชดใช้กรรมในสิ่งที่ก่อเอาไว้นะครับ
คือตัวพ่อเนี่ยพ่อบอกว่าพร้อมจะอโหสิกรรมให้นะ
แต่แม่ของผู้ตายเนี่ยเขาบอกเขายังทำใจไม่ได้
ญาติญาติของผู้ตายนะครับบอกว่าปกติผู้ตายกับสามีทะเลาะกันเป็นประจำ
นายสุพธเป็นคนชอบดื่มเหล้า
แล้วเวลาเมาแล้วกลับมาบ้านเนี่ย
มักกลับมาตอนที่เมียกับลูกเนี่ยเขานอนหลับกันแล้วกลับมาดึก
ก่อนหน้านี้เวลามีปัญหากันก็จะตบตีนะครับ
ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะถึงขั้นใช้ปืนยิงกันตายนะครับ
ลูกสาวคนโตเนี่ยอายุสิบห้านะฮะ
ลูกชายคนเล็กนี่ก็อายุแค่สิบเอ็ดนะครับ
คือลูกเนี่ยบอกว่าอยากให้พ่อมามอบตัว
อยากให้มากราบขอเข้ามาศพแม่ด้วยนะครับ
ซึ่งลูกทั้งสองคนบอกโอ้โหคุณคารินไปคุยด้วยนะคุณเดี๋ยวมาสอน
ลูกสองคนเนี่ยบอกว่าตอนนี้นะ คือแม่ก็เสียชีวิตลูกชายคนคนเล็กในอายุสิบสาม
ลูกสาวคนโตสิบห้าแม่เสียชีวิตพ่อหนีไปหลังจากยิงแม่เสียชีวิตถ้าพ่อกลับมายังไงพ่อก็ต้องติดคุก
เอาเป็นว่าถ้าพ่อมามอบตัวเนี่ย ลูกสาวคนโตบอกว่าสัญญากับพ่อเลยว่าหนูจะตั้งใจดูแลน้องชายนะ
จะดูแลน้องชายให้ดีที่สุดจะตั้งใจเรียนกันขอให้พ่อออกมามอบตัวเถอะ
เหมือนกันครับ อยากให้พ่อมาขอขมาแม่ ครับ มามามอบตัวครับ
วันนี้เราได้เจอกับแม่ของนายสุพธนะฮะ
ที่เป็นผู้ต้องหาที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยยิงภรรยาเสียชีวิตนะครับ
แม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุไม่กี่วันลูกชายมาหาที่บ้าน
บ้านอยู่ที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
บ้านของผู้ต้องหานะแต่ว่าบ้านที่ก่อเหตุยิงภรรยาเสียชีวิตเนี่ย
อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยที่อำเภอคีรีมาศ
แม่บอกว่าตอนที่ลูกชายมาหาเมื่อไม่กี่วันก่อน
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยยังคุยกับลูกบอกลูกชายว่า
ยังไงลดลดหน่อยนะเรื่องดื่มเหล้าเนี่ย
สุดท้ายแล้วก็ไม่คาดคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้แม่ บอกว่ามีหมอดูมาทักว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่
แล้วตอนนี้หนีอยู่บ้านเพื่อน ไปอยู่บ้านเพื่อน
อันนี้หมอดูบอกกับแม่ของนายสุพธนะฮะ ไปจ้ะ ก็ไปไม่กี่วันมันก็มามีเรื่องกันเนี่ย
เอาทะเบียนบ้านมาถ่ายเอกสารไปจดทะเบียนสมรส
ปืนที่ใช้ก่อเหตุตำรวจตรวจสอบแล้วนะครับมีทะเบียนถูกต้องนะครับ
เป็นปืนที่เขาได้รับตกทอดมาจากบรรพบุรุษนะฮะหลบหนีไป
ตอนนี้เนี่ยตำรวจเชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่สุโขทัย

น่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพราะว่ามีเงินติดตัวไปด้วย
ก็อาจจะใช้ชีวิตหลบหนีอยู่ได้อีกสักระยะหนึ่ง
แต่ใครให้ที่หลบหนีกบดานี่
ขอให้รู้ไว้นะฮะนายคนนี้เป็นผู้ต้องหานะฮะตอนนี้
ใช่ค่ะช่วยเหลือผู้ต้องหาเนี่ยก็จะมีความผิดไปด้วยนะคะ ครับ